ตำรวจจับชายชาวรัสเซียสองคน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีค้ายาเสพติดและอาชญากรรมข้ามชาติ
ขององค์การตำรวจสากลและตำรวจรัสเซีย
ขณะที่ทั้งสองนั้นกบดานที่จังหวัดภูเก็ต
ก่อนที่จะเตรียมส่งตัวกลับประเทศค่ะ
นายโรมันเลเดเนฟ อายุ สามสิบสาม ปี
และนายอเล็กซานเดอร์บูการอฟอายุ สี่สิบสอง ปี
ถูกพลตำรวจโทสุชาติธีรสวัสดิ์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าฝ่ายสืบสวนสอบสวนคนร้าย
และคณะควบคุมตัวไปแถลงข่าว
ก่อนหน้านี้ตำรวจสากลประจำประเทศไทย
ได้รับการประสานงานจากตำรวจสากลรัสเซีย
ระบุว่าสองผู้ต้องหากระทำความผิดในต่างประเทศ
เกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติดและลักลอบเข้าเมือง
ในลักษณะเป็นอาธิกรรมข้ามชาติ

ตามหมายจับขององค์การตำรวจสากล
และหมายจับของประเทศรัสเซียเข้ามาในประเทศไทย
จนกระทั่งพลตำรวจเอกวุฒิลิปตะพันลบ
รองผู้บัญชาการตำรวจฝ่ายต่างประเทศ

บูรณาการการทำงานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
สันติบาลตำรวจสากลในประเทศไทย

กระทั่งชุดปฏิบัติการสามารถจับผู้ต้องหาได้

หมายจับขององค์การตำรวจสากล

ประสานตำรวจสากลมารับตัวผู้ต้องหากลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป